คบกับหนุ่มนอกวงการนักธุรกิจเนี่ยคุณจี๊บเนี่ย

ล่าสุดก็โชว์หวานออกสื่อกันไปเลยนะคะ

บอกเลยอายุห่างกันสิบปีก็ไม่เป็นปัญหาคุณผู้ชม
ครบรอบสามปีก็ทำเอาเหล่าเพื่อนสนิทแล้วก็แฟนคลับนะต่างเข้ามาเชียร์
คู่นี้ประกาศข่าวดีสักทีค่ะ
ซึ่งนักร้องสาวยืนยันค่ะว่ายังไม่คิดสละโสด
เพราะอยากทุ่มเวลาให้กับการทำงานตามที่ตั้งใจเอาไว้ก่อน
พร้อมออกตัวนะว่าไม่ได้ห่วงความโสดแต่อย่างใดนะจ๊ะ
รอบสามปีค่ะใช่

แต่หนูแบบยังไม่รีบอะไรอย่างนี้ค่ะรอเนยก่อน
ใช่ลองเดินไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ก็บอกนะพร้อมแล้ว

ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับแบบเรื่องห่วงโสดอะไรอย่างนี้
แต่ว่ารู้สึกแบบเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานมากกว่าอะไร
เหมือนเรารู้สึกเหมือนกับว่าแบบยังไม่พอใจ

กาชัยเนี่ยพี่สาวเอ้ยพี่ชายเขานะคะนักร้องชื่อดังเนี่ย

ใช่ค่ะยินดีด้วยนะคะ